กู้ภัยสองหน่วยแล้วมีเรื่องกันและทะเลาะกันและตีกัน

ถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องของพื้นที่ทับซ้อนแย่งคนเจ็บถูกไหม

เกิดขึ้นเนี่ยจนตำรวจมาจากสามสอนอเลยนะ

โอ้โหดูความชุนละมุนสิคุณผู้ชม
เนี่ยเหตุการณ์นี้กู้ภัยกับกู้ภัยนะ
สองค่ายชกกันใหญ่เลยนะฮะ
และเป็นสองค่ายที่เคยทะเลาะวิวาสครั้งใหญ่มาแล้วด้วย
ใช่นี่ฝั่งหนึ่งเป็นร่วมกับตันยู
เกิดเหตุอยู่ตรงแถวราชดำเนินนะคะใกล้กับแยกผ่านฟ้าลีลาศ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
ก่อนหน้ากู้ภัยสองหน่วยค่ะเขาไปช่วยคนเจ็บ
รถมอเตอร์ไซค์ชนตรงถนนบำรุงเมือง

เพราะว่าเขตตรงนั้นเนี่ยนะมันเป็นเขตทับซ้อนของสองหน่
กู้ภัยทั้งสองหน่วยก็มาคุยกันมาเคลียร์กัน
สุดท้ายเคลียร์กันไม่ได้จริงค่ะ
มีปัญหาทะเลาะกันต่อยกันลงมือทำร้ายกันแบบนี้
ทีนี้สามสอนอมาหมดเลยค่ะ

เห็นกู้ภัยตีกันทะเลาะกันแบบนี้
แล้วก็สั่งให้ทั้งสองฝ่ายแยกแยกแยกแยก ครับ
คนเจ็บในเหตุการณ์นี้สามรายค่ะ

ทีนี้ตัวแทนของกู้ภัยทั้งสองหน่วย
ก็ต้องไปลงบันทึกประจำวันที่สนนางเลิ้ง
แล้วฝั่งร่วมกระตันยูที่บอกว่าเจ็บสามคนเนี่ย
ส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจนะ
ทีนี้ก็ต้องมาแจ้งความเอาผิดกับอีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งคู่กรณีคือฝั่งมูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพ
มาแจ้งความที่สนสำราญราชค่ะ
โอ้โหเวลามีเรื่องแบบนี้
ก็ต้องไปถามกรรมการบริหารมูลนิธิร่วมกระตันยูหน่อย
คุ้นหน้าคุ้นตาพี่โบ๊ทวิบูลนันค่ะ
พี่โบ๊ทบอกแบบนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
เกิดจากการกระทบกระทั่งกัน
พื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ทับซ้อน
ของร่วมกับตันยูกับมูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพ
เอาจริงนะมันเคยเกิดเหตุการณ์ก่อนหน้านี้

โอ้โห นักข่าวก็ต้องหลบในการถ่ายภาพเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะระงับเหตุในการยิงกันด้วยนะฮะ
ตอนนั้นปลอกกระสุนหัวกระสุนตกในพื้นที่เพียบเลยนะ
ทีนี้คุณผู้ชมพี่โบ๊ทก็ยังกลัว

อย่างกองบัญชาการ ตำรวจนครบาล บอกว่า อาวุธก็เป็นเรื่องที่
ศูนย์เอราวันกรุงเทพมหานครกระทรวงสาธารณสุข

หรือว่าการทำงานของสองมูลนิธิอย่างจริงจัง อะนะคะ ผมบอกก็ไม่ได้ ไม่ได้ต่างกับปัญหา ไม่ไม่ได้ต่างกับปัญหา ช่างกลหรอกครับ เพราะวันนี้มันกลายมาเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของสถาบัน ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเรื่องของบุคคลที่อาจจะไม่ได้ประสงค์ดี
ทำให้ทำให้หัวใหญ่ ๆเขาแต่ถามว่าผู้ใหญ่ของทุกมูลนิธิเราเราตกลงกันไปหมด เราคุยกันไปหมดแล้ว แต่ว่าปัญหาอย่างที่บอกครับร้อยร้อยคนร้อยแบบนานาจิตตัง

ก็สำหรับแปดมูลที่ผมถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ

เทพมหานคร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ้าเขาจะทำงาน

แต่คุณต้องไปผ่านระบบเอวันเหมือนเรา
บอกว่าทุกคนหวังดีอยากทำงานให้ประชาชนเหมือนกันหมด
แต่สุดท้ายความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่ตรงไหน
ระบบที่ทำงานอย่างถูกต้องอยู่ที่ตรงไหน
นี่ไงพี่โบ๊ทบอกต้องไปผ่าระบบเลยนะคะ
แต่หลายคนอาจจะถามนะคุณนะว่าคือเขาเป็นอาสาทั้งสองหน่วยนะฮะ
แม้จะรู้ว่าตัวเองเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
และทีนี้ก็ดูแลหรือว่าทับซ้อนพื้นที่กันอยู่
แต่ทีนี้จำเป็นต้องให้หน่วยงานเขาจัดระบบเหรอ?
หรือว่าทั้งสองหน่วยควรจะเคลียร์กันให้ได้เอง
คือเพราะปกติสำหรับหน่วยงานที่รับผิดชอบในการแบ่งเขต
คือก็เป็นหน้าที่ของสาธารณสุขกับกรทมถูกไหมคะ

แต่ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กลัวว่าจะแบ่งกันเองไม่ลงตัวไง
นี่ฮะมันก็เลยมีคำถามไงต้องรอหน่วยงานเขาแบ่งเขตนะฮะ
เอาให้ชัดเจนหรือคุณควรจะแบ่งเขตตัวเองกันก่อน
เอาให้ชัดเจนกันก่อนอย่าเพิ่งมาทะเลาะอย่าเพิ่งมาตี
เพิ่งมาแย่งศพแย่งคนเจ็บกันนะฮะ
เพราะว่าเข้าใจแหละว่าไม่ว่าจะมูลนิธิไหน
เป้าหมายคือเป้าหมายเดียวกันคือการช่วยเหลือคนเจ็บถูกไหม

ไม่อยากรายงานข่าวกู้ภัยตีกันเองอะนะคะ ทีนี้พันตำรวจเอกเอกรัฐเปาอินรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งเนี่ยท่านบอกนะว่าเบื้อง
ต้นน่ะให้ตัวแทนของกู้ชีพกู้ภัยทั้งสองหน่วยเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน แล้วเดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาคุยอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะคะ รวมถึงจะมีการรายงานให้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยได้รับทราบประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องการกระทบกระทั่งกัน
เวลาที่จะออกไปปฏิบัติงานในพื้นที่ทับซ้อนในพื้นที่ต่าง
เพราะไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น
แล้วนักข่าวของเราค่ะวันนี้ไปตามความคืบหน้า
ไปที่สอนอสำราญราชกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าไปถามไงว่าความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะว่าหลังจากที่มีการมาแจ้งความเอาผิดแล้วนะ
ฝั่งคู่กรณีมาแจ้งที่สนสำราญราช
เจ้าหน้าที่เองอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวฝั่งคนเจ็บคือฝั่งร่วมกระตันยูสามรายใช่ไหมคะ
เดี๋ยวรอสอบปากคำฝั่งคนเจ็บก่อน
จะได้หาสาเหตุแล้วก็ตามตัวฝั่งผู้ที่ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
จำกันได้นะสิบสี่มกราคมปีหกห้านะครับ
เวลาตีหนึ่งที่ยิงกันบนถนนเกษตรนวมินทร์บริเวณเสาต่อหม้อที่ เจ็ดสิบ คุณ
คราวก่อนนะก็ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจนะ
ทั้งสองฝ่ายยกพวกมาพวกละ ยี่สิบสามสิบ คนจะเอามาเคลียร์กัน

คราวก่อนมีการฆาตโทษกันไว้แล้วนะคุณนะ
ฆาตโทษว่าให้ทั้งสองฝ่ายทำความเข้าใจกับสมาชิกซะ
เพื่อยุติความรุนแรงหากยังเกิดเหตุรุนแรงซ้ำ
ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลสองจะทำหนังสือ
หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องและให้หยุดปฏิบัติหน้าที่

ซ้ำแล้วนะ นะครับและอีกข้อหนึ่งนะฮะ ใช่สิ
ว่าได้รับอนุญาตจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องหรือไม่
หากพบว่ายังไม่ได้รับอนุญาตจะดำเนินการตามกฎหมาย

คุณโบ๊ทพูดในลักษณะเหมือนอีกมูลิธิเนี่ย

เรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะฮะ ค่ะ